แข็งแรงนะคะพูดคิดถึงการนี้ออกกำลังกาย

แต่ว่าถ้าคุณดูภาพนี้เนี่ยเราอยากให้คุณเปลี่ยนความคิดสมัยนะคะ
เพราะว่ามีคู่รักคู่นึงเขาชวนกันไปออกกำลังกายค่ะ
คุณดูแหมไปดูซิแอบขอส่องหน่อยมีภาพมุ้งมิ้ง
สวีทกันหรือเปล่านะคะเขาชวนกันออกไปออกกำลังกายค่ะ
ไม่ต้องพึ่งเทรนเนอร์ใดเลยนะ
ซึ่งคลิปวิดีโอนี้หนุ่มนิวเป็นคนโพสต์พร้อมแคปชั่นว่า
ตัวป่วนมาเป็นน้ำหนักให้นะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลกรัมพอดีเป๊ะค่ะ
ดูท่าว่าคนที่รับน้ำหนักเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายชายค่ะที่ต้องออกแรงบริหารกล้ามขาแบบเต็มๆนะคะ
ส่วนฝ่ายหญิงก็คอยให้กำลังใจด้วยการตบแปะตบแปะค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วแหม่ไปค่ะคุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าไปออกกำลังกายดีกว่า
คือ รักกันแรกเนี่ยท่านี้ดิฉันพอเข้าใจและโอเค เผื่อจะไปเจอเนื้อคู่บ้าง
แต่ถ้าว่ารักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วดิฉันคิดว่าแรงถีบของขาเนี่ย น่าจะแรงมากกว่านี้ เออนะคะ
อยากจะถีบให้มันไปไกลไม่ใช่สิให้เขารักกันเออนะคะ